คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้โอ้โหทำเอาคนที่ขับรถขับราในเส้นมอเตอร์เวย์เนี่ย
ก็สงสัยอยู่รถมันติดอะไรอย่างหนักเลย
ติดเป็นชั่วโมงชั่วโมงนี่ครับ
น้องทั้งหลายวิ่งกันอยู่กลางถนนมอเตอร์เวย์
และเจ้าหน้าที่ของมอเตอร์เวย์นะต้องแปลงร่างแปลงกาย
เป็นนายฮ้อยจับควายคุณดูสินี่ต้องมีเชือกนะ
แล้วก็เอามาทำเป็นบ่วงนะแล้วก็เหมือนจับม้า
เจ้าหน้าที่ก็ฮีฮอฮีฮอ

จริงๆนี่คือมอเตอร์เวย์ด่านทับช้างเวลาดิฉันกลับบ้านดิฉันต้องผ่านด่านนี้แล้วเมื่อวานน่ะโชคดีมากที่ดิฉันดูจสร้อยก่อนแล้วดิฉันเห็นเขาเขาแจ้งในจสร้อยไงก็เลยเลี่ยงออกทางมอเตอร์เวย์แต่เห็นเจ้าหน้าที่เขากำลังชุล
วุ่นวายกันเลยอะ ดีแล้วที่คุณไม่หลงเข้า
ไปในเส้นทางนี้นะฮะเพราะเมื่อวานเนี่ยทางจอสอร้อยนะฮะ

บอกว่าเจ้าหน้าที่ปิดการจราจรต้อนน้องควายหลุดเข้ามาบนถนนวงแหวนตะวันออกนะครับ
แล้วก็ยังปิดการจราจรถนนวงแหวนตะวันออกทางหลวงเก้ามุ่งหน้าบางพลีช่วงกิโลเมตรที่สี่สิบ
เหนือถนนรามคำแหงเพื่อช่วยเหลือน้องควายทั้งสามตัวที่หลงขึ้นมาบนวงแหวนตะวันออกสายเก้า
ทำให้รถติดท้ายแถวสะสมช่วงกิโลเมตรที่ สี่สิบสี่ โอ้โหยาวเลย คุณ คนที่อยู่บนรถที่ติดอยู่ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น เออ ยาว มากจริง
แต่รู้ว่าโอ้สาหัสสากันมาก เออแต่นี่พอเห็นคลิปข่าวต่างๆ ที่เขามีการแชร์กัน ใช่ เออ
น้องทั้งสามน้องทั้งสามเนี่ยเป็นแม่ลูกกันเป็นพ่อแม่ลูกกันนะฮะเดินกลางถนนเลยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เป็นนายฮ้อยเฉพาะกิจ
ในการทั้งวิ่งไล่ต้อนควายเอาบ่วงจะมาคล้องควายแต่เป็นไปด้วยความยากลำบาก
เพราะทั้งสามตัวมันตื่นกลัวไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าใกล้แล้วก็ไล่ขวิดรถเสียหายไปหนึ่งคันนะคุณนะ
ทีนี้ครับการไล่ต้อนไม่เป็นผลสุดท้ายเจ้าหน้าที่เลยต้องเปลี่ยนแผนนะฮะ
โทรมาขอความช่วยเหลือจากรถยกให้มาทำการเคลื่อนย้าย
ก่อนจะใช้เชือกคล้องควายแล้วก็นี่ครับต้องนำขึ้นรถบรรทุก
รถยกแบบนี้ออกจากพื้นที่จนสำเร็จ
นี่คือเอาตัวแม่มาคล้องตัวแม่ได้เดี๋ยวไม่เป็นไรตัวลูกเนี่ยมันก็ตามมาด้วย
เดี๋ยวตามแม่ไปนะฮะคุณดูสิคือรถยกที่ต้องมาเนี่ย
เพราะว่าต้องเอาเชือกคล้องควายไว้คล้องทั้งคอคล้องทั้งตัว
แล้วก็เอาเครนยกยกให้ควายมันขึ้นไปอยู่บนรถแล้วดูพี่ตำรวจสิคุณ
พี่ตำรวจก็ไม่ค่อยเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะฮะแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าควายเป็นของใคร

คือมันเกิดคำถามไงว่าเอ๊ะควายมันมาจากไหนตอนแรกดิฉันเข้าใจว่าอะไรรู้ไหม
คือตรงเรียบมอเตอร์เวย์มันก็จะเป็นทุ่ง
เข้าใจว่าคนคงเอาควายมาเลี้ยงแล้วควายมันคงหลุดมาหรือเปล่า
แต่จริงเส้นทางมอเตอร์เวย์นะคือทางคมนาคม
เขามีการติดตั้งรั้วป้องกันสัตว์ขึ้นมาบนถนน

แต่ทีนี้ครับมันก็มีถนนที่เป็นถนนเรียบมอเตอร์เวย์เหมือนกัน
ซึ่งก็คาดว่าควายตัวนี้มันก็อาจจะเดินมา

เจ้าของควายได้เดินทางมาติดต่อขอรับควายทั้งสามคืนแล้วนะฮะ

เจ้าของควายแจ้งบอกว่าแบบนี้
ควายทั้งสามตัวเป็นแม่ลูกกัน

แล้วมันเกิดแหกคอกนะฮะเดินหลงเข้ามาในมอเตอร์เวย์
ไม่ได้มีเจตนาจะปล่อยให้ควายมาเดินเพ่นพ่านบนถนนแต่อย่างใดนะครับ
ถึงแม้ไม่มีเจตนาแต่ตามกฎหมายคุณ
กฎหมายของทางหลวงถือว่าผิดนะครับ

สัตว์เลี้ยงเข้ามาในผิวการจราจร
ก็ต้องจ่ายค่าปรับกันไปตามระเบียบนะฮะ
ขออภัยพี่น้องประชาชนที่ใช้มอเตอร์เวย์
ช่วงเมื่อวานนี้ก็ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมง
เพราะว่ามีประชาชนเขาก็แจ้งเข้าไปในจอสอร้อยเหมือนกัน

โมงแต่กว่าจะจับน้องควายได้นี่คือบ่ายสองโมงกว่าเลยนะ

แล้วก็ที่สำคัญรถติดโอ้โหเป็นหลายกิโลอะ

มากนะฮะนี่ใครจะไปขึ้นเครื่องบินไปทันไหมน่ะ
เมื่อวาน เออนะที่สุวรรณภูมินะ นั่นน่ะสิ ใช่ค่ะ